กรณีที่มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์

ปรากฏว่าเอารถจักรยานยนต์ไปแข่งกันด้วยไปแว้นกันด้วย
อีกแล้วเหรอ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอารถจักรยานยนต์ไปจอดตรงที่พัก
ที่เขากางเต็นต์กันที่ภูทับเบิกแล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
คือมันมีสองกรณีนะคุณที่เขาร้องเรียนในโลกโซเชียล
กรณีแรกที่เราเสนอไปเมื่อวานนี้ก็คือ นักท่องเที่ยวในกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์
แหมพอเจ็ดโมงเช้าเท่านั้นแหละเบิ้ลเครื่องกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ได้ยินไหมฮะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีการแข่งรถจักรยานยนต์
กันตามสี่แยกที่เพชรบูรณ์เมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่แหละครับชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยแหม
คุณมาเที่ยวแบบนี้คุณทำลายความสุขของคนที่มาท่องเที่ยวคนอื่นเขาด้วย
ใช่ไหมคุณนะครับนี่แหละฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็นที่เขาร้องเรียนกันอยู่
และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องมีการตรวจสอบอันนี้กรณีแรก
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคุณที่กลุ่มรถจักรยานยนต์รวมตัวกันมาท่องเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับ
ก็ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน แล้วมากันแบบ
นี่คุณเขาบอกว่าเป็นพันคันและมีการปิดถนน
แข่งรถจักรยานยนต์ใช้ความเร็วเร่งเครื่องเสียงดัง
บริเวณถนนบายพาสป่าแดงบ้านนางั่วเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวคนอื่น
บางคนนะคุณนะ นอนมา นอนมายังไงฮะขี่แบบนอน

คือโชว์อะโชว์สกิล โชว์เก่า
แต่ทีนี้ครับตำรวจบอกว่างั้นนอนนอนต่อนะนอนรอ
คดี นอนรอโดนจับเพราะตอนนี้ตำรวจเขารู้แล้วนะ
ว่ากลุ่มที่มาก่อความเดือดร้อนรำคาญเป็นใครอย่างไรบ้าง
ซึ่งพลตำรวจตรีอัฐศิษย์สุดสงวนผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้การจังหวัด ได้ออกมาเปิดเผย
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็ประชาชนร้องเรียนมา
การแข่งรถคือแข่งกันตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะฮะ
แล้วก็จริงแล้ว ทางเรา ได้มีการสั่งให้ตั้งด่าน
ตามพื้นที่ตามเส้นทางทางท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคุณ

และก่อนหน้านั้นก็สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์

คือยึดได้น้อย ได้สิบคัน อ่าค่ะ

ส่วนที่ดำเนินคดีไม่ได้ก็คือ
เยาวชนก็ประสานผู้ปกครองมารับทราบ
และทำทันบนไม่ให้กระทำผิดอีก
เพราะอาจถูกดำเนินคดีทั้งเด็ก
แล้วก็ทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่ารู้แล้วว่า
นักท่องเที่ยวกลุ่มที่มาแข่งรถจักรยานยนต์
ถนนบายพาเส้นป่าแดงนั้น
เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพมหานคร

รวมทั้งผู้ที่นอนขับขี่
ให้มาแข่งขันกันในพื้นที่ตรงนี้
ตำรวจออกหมายเรียกให้มาพบ

ค่ะ เออนี่แหละฮะ
ท่านนอนขี่ท่านก็นอนรอนะรอหมายมาเลยนะ
เดี๋ยวเรียกมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็ถือว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ

ทำไมถึงมีการปิดถนน

บอกกลุ่มพวกนี้ไม่ได้ปิดถนนแข่งหรอก

ใช่ พวกนี้มันก็กลับรถเลย
กลับรถแล้วแข่งกันแบบนี้เลยนะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจแล้วก็ทางจังหวัดเอง
บอกว่าตอนนี้จะต้องดูแลการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ดีมากยิ่งขึ้น
เพราะรู้ว่าพื้นที่เพชรบูรณ์ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแหละนะคุณนะ
หลายคนก็ไปเที่ยวภูทับเบิกแต่ว่ามีเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้
คนในพื้นที่เขาไม่พอใจเขาบอกว่าพวกคุณมาทำแบบนี้

และคนที่ไปเที่ยวในช่วงวันเวลาที่เจอพวกนี้
เขาก็บ่นเหมือนกันเขาบอกโอ้โหไปเที่ยวไม่มีความสุขเลย
ไปเที่ยวแล้วมันเสียความรู้สึกไม่อยากจะไปอีก

ผลกระทบก็ตกกับชาวบ้านตาดำ
แทนที่ว่าเม็ดเงินจะสะพัดเรื่องของการท่องเที่ยว
คือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าพวกคุณมาเที่ยวมาเที่ยวได้
แต่ขอเถอะมาเที่ยวแบบสงบสุข